มาดูเรื่องแปลกกันหน่อยดีกว่าค่ะเดี๋ยวพาไปดูงู
งูนี้มันเกิดอะไรขึ้นคืองูมันไปซุกใต้เตียง
แล้วตอนจะจับงูเนี่ยไม่ได้มีอุปกรณ์ในการจับงู
เอาจับด้วยมือเปล่าเป็นยังไงเอาเดี๋ยวขอดูหน่อยซิ
นี่มุดไปดูแล้วนะคะเจ้าหน้าที่อาสาพิทักษ์งูจังหวัดอ่างทอง
ก็คือนายจิรวัตรเอี่ยมละมัยเขาลงไปก้มดูก่อน
ไหนงูอยู่ตรงไหนใต้เตียงใช่ไหมอ้าวพอรู้ว่างูอยู่ใต้เตียง
เป็นงูทางมะพร้าว แล้วตอนที่เขาเอามือเปล่าคว้าไปจับงูเนี่ยนะ
งูมันโผล่มาฉกเลยนะ นี่นี่ได้อาวุธแล้วครับ
นี่เห็นไหมถึงมีไม้เอาไม้เขีย
แต่พอเขียวออกมาได้แล้วก็พยายามคว้าหมับเลย

ใช่งูทางมะพร้าวเนี่ยมันไม่ใช่งูพิษแต่ว่ามันก็สู้เหมือนกันนะ
งูตัวนี้เขาเลื้อยไปซุกใต้เตียงของคุณพ่อ

โอ้โห เนี่ยจับได้แล้วเนี่ยนะคะเป็นคุณพ่อของนางสาวชนทิชาจันทรา
ตอนแรกคนในบ้านไม่รู้หรอกว่าเป็นงูทางมะพร้าว
คิดว่าเป็นงูเห่าเพราะว่ามันดูดุเหลือเกิน
มีการแผ่แม่เบี้ยด้วยนะเหมือนงูเห่าเลย
พอจับได้เรียบร้อยแล้วก็มาวัดดูยาวประมาณเมตรสามสิบเซนติเมตรค่ะ
อันนี้เนี่ยนะคะโอ้ยนี่เขาจับดูแบบเหมือนเป็นของเล่นหรือจับง่ายมาก
ชิลมากเขาต้องเชี่ยวชาญนะ ใช่ค่ะอันนี้คือเรื่องงูนะคะ

เมื่อกี้ที่คุณสืบสกุลบอกตั้งแต่ต้นรายการพูดถึงที่ชนบุรีที่บางแสนใช่ไหม
คนไปเยอะเลยนะฮะตั้งแต่เมื่อวานแล้วแล้วก็นี่ครับเดี๋ยวจะได้เห็นนะครับ
โอ้ชาวบ้านเขาฮือฮามากเลยเพราะว่าได้รับแจ้งนะครับ
ว่ามีพระพิคเนธองค์ยืนลอยน้ำมาขึ้นบริเวณพื้นที่ว่าง
ล็อกที่ ห้าสิบเก้า นี่องค์สวยด้วย คุณดูสินะฮะแล้วก็มี เด็กเนี่ยเขาบอกว่าไปว่ายน้ำ ค่ะ ใช่
แล้วก็เจอเจอองค์พระพิคเนธลอยมาวิ่งมาบอกพ่อแม่
พ่อแม่ก็วิ่งมาแจ้งเจ้าหน้าที่นะครับ
ซึ่งนายชายชาญเนียมปานอายุ สี่สิบเจ็ด ปี
เจ้าหน้าที่กู้ชีพทางทะเลฉลามขาว
ก็เลยลงไปในน้ำทะเลเลยอันเชิญพระพิคเนธขึ้นมา
แล้วก็นำไปที่หน้าศูนย์บริการนักท่องเที่ยวชายหาดบางแสน
สร้างความฮือฮาให้แก่นักท่องเที่ยวดูสิอุ้มไปแบบนี้เลยนะครับ
แล้วก็นายชายชาญพ่อค้าแม่ค้าแถวนั้นก็บอกว่า
น่าจะเป็นเรื่องดีที่จะทำให้การท่องเที่ยวปลอดภัย
เขาบอกว่าทุกชีวิตที่มาเล่นน้ำปลอดภัย
เพราะมีพระพิคเนธท่านคุ้มครองอยู่
ส่วนผู้ประกอบการเองก็บอกว่าโอ้โหค้าขายน่าจะดีขึ้น
และอย่างที่บอกว่าก่อนหน้านั้นเคยมีพระพิคเนธองค์ดำลอยน้ำมา
แล้วก็เจ้าหน้าที่ก็เอามาขึ้นจากน้ำได้
คราวนี้ก็มาอีกองค์หนึ่งแล้วนะครับ
เป็นนิมิตหมายที่ดีนะคะสำหรับพ่อค้าพ่อค้าแม่ค้าแม่ค้าแล้วก็นักท่องเที่ยวด้วย
ขยับเข้ามาใกล้ๆกรุงเทพอีกนิดนึงอยู่ที่ปทุมธานีค่ะ
พาคุณผู้ชมไปต่อกันนะคะที่วัดบึงบาประภาสวัสดิ์
ในตำบลบึงปาอำเภอหนองเสือปทุมธานี
นายสัญชัยมาศหรือกุ้ยรู้จักกันในนามของยาวลูกหยี
ครับ นักแสดงตลกชื่อดังชาวไทยเนี่ยนะคะ ค่ะ
แล้วก็ประชาชนจำนวนมากเขาก็ไปกราบไหว้พระพุทธรูปองค์ใหญ่
ไปขอพรจากไอ้ไข่วัดบึงบ่า
บรรยากาศก็เนืองแน่นไปด้วยผู้คนนะคะ

พี่ยาวลูกหยีเนี่ยนะคะเขาบอกว่าเขาเดินทางมากราบไหว้พระพุทธรูปองค์ใหญ่
แล้วก็ไปขอพรจากไอ้ไข่วัดบึงบาเนี่ยครั้งที่สามแล้วนะคะ
หลังจากมากราบไหว้แล้วบอกว่ารู้สึกดี
ชีวิตดีเนี่ยดีไปหมดทุกเรื่องเลยค่ะ
ตอนนี้มีงานละครติดต่อมาสามเรื่อง
ทีวีช่องต่างๆก็เชิญไปออกรายการ
อยากให้ทุกคนมาสัมผัสด้วยตัวเองนะคะ
ค่ะ อันนี้เป็นบรรยากาศที่ปทุมธานีใช่ไหม

คนก็ไปเยอะเหมือนกันที่นครถมคุณผู้ชม
วัดสว่างอารมณ์นครปฐมนั่นเองนะคะ
นี่ผู้ชายคนนี้เนี่ยคือคุณพี่สุชาติถิ่ง
ถิ่นวงม่อมอายุห้าสิบสองปี
พี่สุชาติถือให้ดูในมือคืออะไรรู้ไหม
คืองวดที่แล้วพี่สุชาติซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
แล้วเห็นไหมคุณเลขท้ายเก้าแปดนั่นน่ะ
ถูกเลขท้ายสองตัวทั้งหมดห้าสิบใบ

มากราบไหว้ขอพรไอ้ไข่
สามนครวัดสว่างอารมณ์
แล้วก็แก้บนจุดประทัดหมื่นนัด
แล้วก็มีชุดทหารหนึ่งชุด
แล้วก็ขอพรว่าโชคเคยมารอบที่แล้วแล้วใช่ไหม
ขอให้โชคมาเรื่อยโชคเข้ามาตลอด
อันนี้เป็นชุดทหารที่นำมาแก้บนนะคะ
ผมยังจำรางวัลที่หนึ่งได้อยู่เลยนะ
ใช่บรรยากาศตอนนั้นที่คุณสืบสกุลอยู่

คนที่ไปชมที่สำนักงานสลาก